ปรากฏว่างานเขาจัดกันหลายคืน

ก็มีคนยกพวกไปตะลุมบ่อนกัน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาคนเดียวอีกฝั่งหนึ่งเป็นสิบนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดนะครับก็มีคนที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้นะ
เหตุการณ์ในวัดเนี่ยนะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ตะลุมบอลของวัยรุ่นนับสิบคนนะครับ
วิ่งไล่ทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวในคลิปเนี่ยท่านก็จะเห็นชัดเจนนะครับ
ว่า คนร้ายเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิบเลยนะที่ไปทำร้ายเขานะครับ
เป็นวัยรุ่นอยู่เลยเห็นบอกว่าเห็นหน้าตาชัดเจนด้วยในกล้องวงจรปิด
ครับ อ่าก็ มีภาพเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อ่าเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมดเลย
ใช่เพราะว่าคือรุมกันจำนวนคนเยอะไม่ว่าอาวุธก็มานะคะ
อืม ก็ผู้ชายคนนี้ก็ล้มฟุบอยู่ที่กลาง
พื้นงานวัดนะครับ คนก็ส่งเสียงร้องห้ามปรามกัน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ผู้ที่ถูกทำร้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายนะ
ค่ะอ่าเพราะว่าวัดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพอเขาไปถึงโรงพยาบาลแล้วเขาเป็นยังไงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดห่วงหินตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ก็ไปสอบถามพระลูกวัดนะท่านก็บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่สิบเก้าธันวาคม
ทางวัดได้จัดงานบุญยกช่อฟ้าอุโบสถระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ในงานก็จะมีมหรสบสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญด้วย
คือทางวัดเนี่ยบอกว่าช่วงจัดงานก็ไม่มีใครรู้นะ ว่ามีเหตุการณ์ไล่ตีไล่ทำร้ายกันแบบนี้
คือทางวัดไม่รู้อาจจะมีชาวบ้านในแถวนั้นที่เห็นนะครับ
แต่ทางวัดที่จัดงานก็ไม่รู้จนกระทั่งไปเห็นคลิปในโลกโซเชียลนั่นแหละ
ถึงเพิ่งรู้ว่าอ้าวนี่งานเรานี่ ใช่แล้วจุดเกิดเหตุก็เป็นด้านข้างโบสถ์เลย
โบสถ์ที่มีการยกช่อฟ้า มันเอากันตรงนี้เลย นี่แม่ ค่ะ เออเอาสิ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดบอกว่าพอทราบเรื่องนะครับอ่าก็รู้ว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ย
เป็นคนต่างถิ่นที่มาเที่ยวงานวัดก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าจนเมา
แล้วคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยที่เป็นคนต่างถิ่นที่มาคนเดียวเนี่ย
เมาแล้วไปเดินอยู่ข้างเวทีรำวงไปอลวาดทำร้ายคนอื่นก่อน
ชาวบ้านเห็นแล้วล่ะก็บอกว่าให้ไปนั่งไปสงบสติอารมณ์ก็พาไปข้างโบสถ์
ห่างจากเวทีรำวงแล้วนะ แต่อยู่ดีๆไม่นานกลับลุกขึ้นถือไม้
ไปวิ่งไล่ตีคนอื่น วัยรุ่นที่อยู่ในงานเขาก็เลยรุมยำ อ้าว
เอาซะเลย อ่าตามภาพที่ท่านเห็นในคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้
แต่ทีนี้เนี่ยตำรวจสพบ้านค่ายนะครับทางท่าน
พันธบทโทภูลศักดิ์นานันรองภูมิกับการสอบสวนสพบ้านค่าย
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความ
คือเจ้าตัวไม่ได้ไปแจ้งความเหรอคะ ถูกต้องสอบถามเรื่องราวต่าง
แล้วเพราะว่าพอถูกรุมทำร้ายแล้วเขาก็ถูกเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
ตำรวจบอกว่านุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ย
พอติดตามคดีแล้วนะพบว่าไม่ยอมมาแจ้งความ
ตำรวจก็ไม่สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
เพราะถือว่าไม่มีผู้เสียหาย
เพราะว่าถ้าคดีไม่มีผู้แจ้งความร้องทุกข์เสียหายเขาก็ทำเป็นคดีไม่ได้
แล้วตอนที่ชาวบ้านพาไปส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายนะ
ทางภูมิกับการสพบ้านค่ายจังหวัดระยองพันตำรวจเอกธนุเนศปิตุเตชะ
บอกว่าหลังเหตุการณ์นี้นะผู้ชายไปถึงโรงพยาบาลแล้วไม่ยอมให้แพทย์รักษา

ต้องรักษาแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไป

แล้วก็ไม่แจ้งความด้วยนี่แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะแจ้งความตอนหลัง
ตอนนี้มีคลิปเป็นหลักฐานที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้
ตำรวจก็ฝากบอกว่าผู้ชายคนนี้ถ้าจะแจ้งความก็มา
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตำรวจก็จะติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เพื่อที่จะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าถือว่ามันก็เป็นเรื่องของการก่อเหตุ
มันอุกอาจนะคะเพราะว่าคนอยู่ตรงนั้นก็เยอะ

แล้วก็อย่างที่บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าค่าตากันชัดเจนมากอะนะคะ

ผู้ชายคนนี้พยายามไปไล่ทำร้ายคนอื่นก่อน